แก๊งหนึ่งมานั่งกินข้าวอีกแก๊งนึง

ไล่ตีกันเลยเนี่ยท่อนเหล็กนะท่อนเหล็กนั่นน่ะ
มาถึงปุ๊บกรูเข้าไปปั๊บแล้วก็ฟาดเอาฟาดเอามอเตอร์ไซค์ล้มเป็นแถบเห็นไหมคะ
ตรงนี้หน้าปั๊มน้ำมันนะคะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะดูสิ
มาถึงฟาดเลยฟาดอย่างเดียวเลยนะคะคนแถวนั้นก็แตกตื่นตกใจ
เขาถ่ายคลิปไว้ได้นะเนี่ยตรงนี้นะ ใช่ค่ะถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
ตรงนี้เป็นหน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันที่อำเภอลืออำนาจ
จังหวัดอำนาจเจริญริมถนนชายางกูลนะคะ ครับ
เด็กปั๊มเล่าบอกว่าเมื่อคืนก่อนเกิดเหตุ
กลุ่มวัยรุ่นที่ถูกรุมตีเนี่ยนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่บนมอเตอร์ไซค์
สักพักกลุ่มคู่กรณีก็ขี่มากลุ่มเบอร์เรอเลย
มาถึงปุ๊บปรีเข้าหาปั๊บแล้วฟาดเอาฟาดเอาเลยค่ะ

กลุ่มที่ก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
บอกว่านี่ครั้งแรกเลยนะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้

เพราะปกติที่ปั๊มนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีวัยรุ่นมารวมตัว
ทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ ทรัพย์สินอิหยังของอยู่ในปั๊มเขาได้รับความเสียหาย อืมเขาก็ตี บ่จ้ะบ่จ้ะเขาก็มาแต่ของเขานั่นแหละ
แต่ของเขา แล้ว ก่อนหน้าเนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่เห็นว่ามีวัยรุ่นมาตีกันอยู่ในปั๊มเคยมีบ่ นี่เป็นครั้งแรกเลยแม่นบ่ แม่นแม่น บ่จ้ะ แม่นแม่นเนาะก็เป็นนี่ละครั้งแรก แต่หมายถึงว่ากลางคืนเนี่ยช่วงกลางคืนมีเด็กกลุ่มวัยรุ่นยังมาร่วมตัวกันอยู่ปั๊มบ่
ทีมข่าวเลยไปคุยกับผู้กำกับการสพลืออำนาจนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่เลย
พอสอบสวนเชิงลึกไป

เขาเป็นแก๊งคู่อริกันมาบาดหมางกันมาก่อนแล้ว

แก๊งที่ลูกศรสีแดงที่เป็นคนก่อเหตุชื่อ

ส่วนแก๊งที่ลูกศรสีเหลืองที่เป็นแก๊งถูกทำร้าย
คือแก๊งดงมะยางก็มาจากตำบลดงมะยาง

วัยรุ่นสองตำบลเจอกันก็เลยฟาดกันอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเบื้องต้นตอนนี้ตาม
ตัวสองกลุ่มมาดำเนินคดีอยู่นะคะแหม่
ต่างตำบลกันก็ไม่ได้เนอะ

มันไม่ได้หรอกนะมันไม่ได้หรอก